เรื่องนี้ ผมว่าวันนี้มันก็ดีตรงที่ว่ามันมีหลักฐานในเรื่องของเงินบริจาค
จำนวนสามล้านบาทมันคราวนี้เนี่ยผมเรียนเออมันเกี่ยวยังไงคุณยุทธพงศ
เงินบริจาคสามล้านบาททำไมดู คือคือผมเรียนคุณภาคภูมิอย่างนี้ว่า
เนี่ยนายชัยนัทเนี่ยหรือหาวเจอตู้เนี่ยเขาก็ปฏิเสธว่าเขาไม่ได้เกี่ยวข้องกับ
สถานบริการ ที่ยานาวาที่ตำรวจไปจับเขาบอกเขาไม่เกี่ยวนะ
อ่าเขาบอกเขาไม่เกี่ยวเอาละคราวนี้เนี่ยเอาละมันก็เป็นเรื่องของตำรวจที่จะต้องสาวให้ถึงว่า
ใครเป็นเจ้าของผับใช่ไหมเรามาเปิดได้ยังไงอะไรต่างมันเป็นเรื่อง มันต้องมีเจ้าของมันต้องมีนายทุนสักคนสินะ
ใช่ไหม มันก็ต้องเป็นเรื่องของเจ้าที่ตำรวจนะครับ คราวนี้เนี่ย แต่อีกกรณีหนึ่งต้องแยกกันนะ
เรื่องบริจาคเงินสามล้านบาทให้กับพักการเมืองใหญ่พักหนึ่งเนี่ย
แยกจากแยกจากอะไรแยกจากผับเหรอ พฤษภาหกสี่ไอ้เอาก็คือคนละเรื่องกัน
อ่าไอ้เรื่องเงินสามล้านเนี่ยเรื่องจริง เพราะว่ามีหลักฐานมีทุกอย่างครบ
ว่าเงินสามล้านเนี่ย อยู่อยู่เนี่ยการที่
คนจีนเนี่ยที่แปลงสัญชาติมาเป็นสัญชาติไทยเนี่ยมีความศรัทธาในพรรคการเมืองมากขนาดนั้นเลยเหรอ
ต้องเอาเงินมาให้ถึงสามล้านบาทให้กับพรรคการเมืองใหญ่พรรคหนึ่งมันเพราะอะไร ไม่ไม่ได้เหรอก็ก็เป็นสิทธิ์ของเขาก็
มันก็มีพิรุธไง ว่า ทำไม
เนี่ย ต้องเป็น คนจีนที่แปลงสัญชาติเป็นเป็นไทยด้วย

แล้วขณะเดียวกันเนี่ยมันก็มีการสงสัย
ใหญ่ภักดิ์หนึ่งเนี่ยเพราะอะไรเงินมาจากไหน
จากไหน ก็ด้วย จิตศรัทธาด้วยความศรัทธาในนโยบายของพรรคเขาอย่างนี้ได้ไหม
คือตรงนี้เนี่ยมันอย่างของผมเนี่ยไม่ได้มีหน้าที่ในการพิสูจน์ไง
แต่ว่าผมก็เป็นการชี้ไงว่ามันต้องไปตรวจสอบ เงินก้อนนี้
ว่ามีที่มาที่มาที่ไปยังไงถูกไหมครับคุณ
คือผมเรียนว่ามันไม่ปกตินะครับคุณภาคภูมิว่าอยู่เนี่ยมันจะมีคน
คนจีนนะครับก็ถือว่าเป็นคนจีนใช่ไหมเอาเงินมาบริจาคให้พรรคการเมืองใหญ่
พักหนึ่งถึงสามล้านบาทเนี่ย มันเพราะเพราะเหตุผลอะไร
คุณมีความศรัทธาในพักการเมืองนั้นขนาดนั้นเชียวเหรอ ถูกไหม
หรือพักการเมืองนั้นเนี่ย มีความสำคัญอะไรยังไงกับคุณเนี่ย
ใช่ไหมมันต้องมันต้องพิสูจน์ให้ได้ตรงเนี้ย ถูกไหม
แล้วคุณชัยนัทอย่าลืมนะว่าโทษนะคุณภาคภูมิอย่าลืมนะว่า
เงินสามล้านนี่ก็ไม่น้อยนะ ใช่ไหม ที่จะบริจาคให้กับพรรคการเมือง
แล้วปีที่แล้วอะมันเป็นช่วงโควิดด้วยนะ ห้าพฤษภาหกสี่อะ
โควิดกำลังระบาดหนักเลยถามว่าปกติเนี่ยคนประกอบธุรกิจเนี่ย
ส่วนใหญ่เนี่ยจะลำบากกันหมดถูกไหมครับ อ่าถ้าคุณทำพวกสถานบริการทำอะไรมัน
ก็ปิดหมดละถูกไหมแล้วอยู่ๆคุณมีเงินสามล้านบาทเนี่ยมาบริจาคเนี่ย
เขาบริจาคด้วยความบริสุทธิ์ใจเพราะว่าถ้ามันจะเป็นเงินที่มันมัน
เงินใส่กระเป๋าไปให้กันตรงไหนก็ได้อันนี้เขาบริจาคแบบเห็นเห็นว่า

เขาศรัทธาในพักนี้นะเขาเขาอยากช่วยเหลือพักนี้สามล้านบาทอย่างเงี้ย
เอาผมเรียนอย่างนี้นะเพลินว่ามันก็มาเกิดเหตุการณ์ที่
ตำรวจเนี่ยไปจับสถานบริการที่ยานาวาแล้วมันก็เป็นธุรกิจของคนจีนด้วย
ถูกไหมครับมันก็เลยมีข้อสงสัยไงถูกไหม
พอมีข้อสงสัยเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ผู้ที่รับผิดชอบมีหน้าที่ในการพิสูจน์ถูกไหมครับ
ให้ประชาชนได้เห็น ถ้าผิดคุณก็ต้องว่าตามผิด
ถ้าไม่ผิดก็คือไม่ผิด ถูกไหมครับ
อันนี้ประชาชนเนี่ยมีแต่ได้ก็ได้นะไม่ได้เสียหายเลยนะ ถูกไหมครับ
ในมุมคุณยุทธพงศ์เนี่ยมองว่า มีคนไทยเข้าไปเกี่ยวข้องไหม
เจ้าหน้าที่รัฐ แน่นอนคุณภาคภูมิไม่งั้นทำไม่ได้
มันต้องมีบิ๊กเนี่ย ระดับบิ๊กบิ๊กเลยแหละไม่ใช่ระดับธรรมดาระดับผู้กำกับยัน
นาวาเนี่ยจะให้สัญชาติไทยได้เหรอคุณว่าไม่มีทางหรอกใช่ไหม
แล้วจะมาเปิดธุรกิจแบบ มีทั้ง ยาเสพติดบ่อนการพนันใช่ไหม
มีสถานบริการที่คนจีนเข้ามาเนี่ยเข้ามาได้ยังไงเป็นร้อยร้อยคน
พวกเนี้ยที่เข้ามาเนี่ย คุณภาคภูมิดูฮะตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่า
พวกนี้เข้ามาเนี่ย ใช้เอกสารหลักฐานอะไรเข้ามา แล้วคุณภาคภูมิ
อย่าลืมนะว่าตอนนี้รัฐบาลจีนเนี่ยเขามีนโยบายโควิดซีโร่
เขาไม่ให้คนจีนออกนอกประเทศนะ ถูกไหมนี่พวกนี้เข้ามาได้ไง
เยอะแยะไปหมดเลย ที่วันนั้นจับตั้งสองร้อยกว่าคน
ก็คนจีนหมดเลย ตรงนี้มันต้องตามไปดูไง นะครับ
ว่ามันมีเกี่ยวข้องกับกระบวนการอะไรบ้าง ผมถือว่าเรื่องเนี้ย
ที่ไปจับที่ยานาวาเนี่ยเป็นการเปิดประตูนะครับ
ให้มีการสืบสวนสอบสวนในเรื่องนี้ ก็เราต้องช่วยกันตาม
มีนักการเมืองเกี่ยวข้องไหม คือผมต้องเรียนอย่างนี้ครับว่า
ก็คือผมถึงถามนายกรัฐมนตรีเมื่อวานเนี่ยว่ามีนักการเมืองใหญ่ระดับประเทศไหม
ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ ก็ไม่ตอบไง ที่จริงเมื่อวานเนี่ยอ้าว
มีหรือไม่มีจริงหรือไม่จริงเมื่อวานเนี่ย พลเอกชายชาญเนี่ย
ซึ่งเป็นตัวแทนท่านนายกก็ตอบได้นี่ไม่เห็นเป็นไรเลย
มีก็มีก็บอกว่ามีใครอะคุณก็ต้องไปดำเนินการต่อ
ถูกไหมครับจะไม่ตอบไง ก็ถึงเกือบโมหะไงว่า
ตอบไม่ตรงคำถามแล้วก็ ทำให้เมื่อวานเนี่ยเสียโอกาสนะครับ
ถูกไหมแทนที่ว่าไม่งั้นเมื่อวานเนี่ยถ้าบอกว่ามีเนี่ย
อ่าตำรวจก็จะได้ไปตามต่อว่าใครถูกไหมครับ แต่มัน
มันก็ไม่ใช่เรื่องที่ที่มันจะตอบกันได้อย่างรวดเร็วหรือเปล่า
คือ คุณยุทธพงศ์ก็ยื่นเป็นกระทู้ถามสดก็คือก็คือถามด้วย
โดยที่ไม่ได้ส่งกระทู้ไปก่อนใช่ไหมกระทู้ถามสด
ผมต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าปกติเนี่ยกระทู้สดเนี่ยมันไม่มีใคร
มันก็ทำกันอย่างนี้ทั้งนั้นแหละ ไม่แล้วเกิดจะให้เขาไปตอบว่า
เอ้ยมีนักการเมืองเกี่ยวข้องไหมเนี่ยเรื่องนี้ เอา
แล้วเขาจะเอาข้อมูลมาจากไหนว่าเกี่ยวหรือไม่เกี่ยว
คือใคร ผมต้องเรียนคุณภาคภูมิว่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นมาตั้งแต่วันที่ยี่สิบหกตุลาแล้วนะ
พฤศจิกาแล้วยี่สิบวันแล้วนะที่เกิดเรื่องนี้ขึ้นมา
คราวนี้เนี่ยผมต้องเรียนคุณภาคภูมิว่า แล้วเรื่องนี้มันเป็นข่าวดังของประเทศเลย
แล้วก็ประชาชนก็ให้ความสนใจแล้วถามว่าแล้วมันก็มีข่าวเนี่ย
ว่ามีนักการเมืองระดับชาติมี บิ๊กตำรวจอะไรต่างช่วยอะไรอย่างนี้
ซึ่งตรงนี้มันต้องมันต้องสอบอยู่แล้วถูกไหมครับแล้วถึงวันนี้ยี่สิบวันผ่านไป
ยังจะไม่รู้เฉยว่ามันมีหรือไม่มีจริงหรือไม่จริง มันต้องมีคำตอบให้ประชาชนได้แล้วนี่ถูกไหม
แล้ววันนี้ คนที่เป็นนายกรัฐมนตรีอะถ้าตอบไม่ได้แล้วใครจะตอบได้อะ
ซึ่งนายกกำกับดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วย
นายกก็ถือว่าเป็นนายกที่ powerful อะถูกไหมท่านเป็นทั้งรัฐมนตรีกลาโหม
ดูทั้งทหารดูทั้งตำรวจถูกไหมดูความมั่นคงทั้งหมด
มันก็จะตอบได้แล้วเป็นนายกด้วยอะ อย่างพวกผมมันพวกผมเป็นฝ่ายค้าน
ผมผมไม่ได้มีเครื่องไม้เครื่องมือในการตรวจสอบแต่ผมในฐานะที่เป็นตัวแทนประชาชนเนี่ย
เราก็ใช้ช่องทางทางนิติบัญญัติในการถามกระทู้เพื่อ ให้นายกรัฐมนตรีตอบ
แล้วจากนี้ไปจะจะให้เวลาในการรอคำตอบถึงแค่ไหนอะไรยังไง
ผมก็ต้องเรียน คุณภาคภูมิอย่างนี้นะครับว่า ในส่วนของพรรคเพื่อไทยนะครับ
เราก็จะติดตามเรื่องนี้นะครับถ้าเรื่องนี้มันเงียบเนี่ย
เราก็จะถาม กระทู้ตรงเนี้ยในสภาให้นายกรัฐมนตรีมาตอบอีก
ก็ต้องติดตามก็ต้องฝากนะครับว่าสื่อมวลชนพี่น้องประชาชนเนี่ย
ก็ต้องช่วยกันติดตามนะครับเรื่องนี้เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ย
ผมต้องเรียนคุณภาคภูมิว่ามันเป็นการท้าทายกฎหมายมากนะ ใช่ไหม
คุณเอาบ่อนการพนันยาเสพติดใช่ไหมเอาสถานบริการแบบเนี้ย
มาเปิดใจกลางกรุงเทพเนี่ยใช่ไหมแล้วยาเสพติดเนี่ยสามารถฝากได้อีกเนี่ย
ผมเพิ่งเคยเห็นนะผมเพิ่งผมไม่เคยคิดมาก่อนนะว่ามันจะมีระบบบริการกันขนาดนี้
ก็เรียกว่าไม่กลัวกฎหมายเลยอะ คือคือถ้าเกิดไล่ไปที่คุณยุทธพงศ์ตั้งคำถามไปเนี่ย
มีกี่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยที่เขาจะที่เขาจะต้องไปไล่ต่อไปไปไปตรวจสอบต่อ
ไปไล่เอาผิดต่อหรือว่าต้องตอบคำถามกัน

ตมสตมใช่ไหมว่า

แล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยไอ้เรื่องเนี้ยการเปิดสถานบริการเปิดบ่อนการพนันอะไรต่างๆเนี่ย
ตำรวจนครบาลเนี่ย เปิดมาตั้งแต่เมื่อไหร่ มันก็ต้องไปไล่ ว่าเปิดได้ยังไง ถูกไหม
แล้วการตบแต่งสถานที่อะไรต่างเนี่ยมันไม่ใช่ มันไม่ชั่วคราวนะผมว่ามันแบบเหมือนถาวรเลยอะ

มีอะไรอีกเงินบริจาค อันนี้ต้องให้ท่านชายชาญบอกเดี๋ยวต้องให้กกตไปตรวจสอบ
เอาก็พูดถึงว่าก็ผมว่าถือว่าสสเนี่ยได้บอกกับนายกตีในสภาแล้ว
ท่านก็สามารถที่จะไปเร่งรัดได้อยู่แล้วถูกไหมมันเกี่ยวข้องกับหน่วยงานไหนเนี่ย
ท่านก็สามารถสั่งการได้ท่านเป็นนายกรัฐมนตรีเป็นหัวหน้าฝ่ายบริหาร ถูกไหม
แล้วก็มีสสเนี่ยมาบอกในสภาอยู่แล้ว ให้เวลาอีกกี่วันหรือมีมีกำหนดไหมว่า
ควรจะต้องเอาให้ชัดแล้วอย่างตำรวจเขาบอกเดี๋ยวสิบสี่วันจันทร์หน้าเขาจะแถลงความคืบหน้า
คือผมเรียนคุณภาคภูมิอย่างนี้ว่าเราต้องช่วยกันติดตามแล้วก็อย่าให้เรื่องนี้มันเงียบไป
เพราะว่ามันเป็นมันกระทบต่ออำนาจอธิปไตยของประเทศนะมันกระทบกับความมั่นคงของประเทศไหม
กระทบกับกระบวนการยุติธรรมไหม ถ้าแบบนี้ทำอย่างเงี้ยในในกลางกรุงเทพได้อะแล้วที่อื่นล่ะ
คือคนไทยหรือว่าคือคนจีนด้วยกันเองหรือคือกลุ่มพวกไหนอะไรยังไง
ผมว่าพอเรื่องนี้พอสาวไปพอไปถึงคนจีนที่เป็น บิ๊กทั้งหลายเนี่ย

ว่ามันต้องมีคนไทยช่วยพวกคนเหล่านี้เข้ามา

หน่วยงานที่ผมพูดมาในการขอสัญชาติอะไรต่างๆเนี่ย
พวกคนจีนพวกนี้ไม่มีทางรู้จักอยู่แล้ว

ถ้าไม่มีใครไปสั่งไม่มีใครไปช่วย

อย่างน้อยวันนี้เราก็ได้เปิดประเด็นเรื่องนี้กัน

เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูด
ในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง